นี่เป็นเหตุการณ์ลูกชายตั้งใจจุดไฟเผาบ้านที่โคราช
แต่ว่าสุดท้ายปลายทางไฟไหม้เหมือนกัน
จุดแก๊สลักษณะเป็นแก๊สปิ๊กนิกเนี่ยจะอุ่นกับข้าว
ปรากฏว่าทีนี้ปวดท้องฉี่
คุณผู้ชมไปฉี่ในห้องน้ำไม่ทันแกก็เลยเอาตรงนั้นเลย
ตอนที่ฉี่อยู่เนี่ยนะคะปรากฏว่าไอ้สายน้ำของฉี่เนี่ยมันไหลไปไม่หยุดนิ่ง
ก็หลบหลบฉี่ปรากฏว่าตัวจีวรนะคะ ไปติดกับไฟ
ไฟแก๊สปิ๊กนิกที่จุดอุ่นกับข้าว
ไฟไหม้วอดกุฏิเลยดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
ตายแล้วไม่มีใครมาเลย

โอ้ยไปไหม้หลังนู้นแล้ว

เฮ้ยไปไหม้หลังโน้นแล้วอ่ะ

ใหญ่เลยอะ
อุ๊ยมีรถน้ำเลยอ่ะ
มีรถน้ำ
เลยอะ
หมดเลยต้องมาเลยแอ๊ะ
ดูสิไม่หมดเลยอะ หมดกัน
แล้วมันเหมือนจะมีกุฏิใกล้ด้วยป่ะพี่ปุ้ย
ขนาดมีช่องว่างเว้นนะไฟมันยังลุกโหมไปได้

แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปนี้เป็นชาวบ้านเห็นไหมคะ
ร้องไห้ด้วยกว่ารถน้ำจะมาเนี่ยโอ้โห
มันไหม้วอดไปทั้งหมดเนี่ย
กุฏิเนี่ยเห็นไหมลักษณะครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นเนี่ย
วอดไปสามคูหาเก้าห้องด้วยกันนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบจฉะเชิงเซา
สุดท้ายก็ช่วยกันนะระดมฉีดน้ำแบบนี้
แต่ว่าสุดท้ายดูดิด้านบนมันเป็นไม้อะ
เชื้อเพลิงอย่างดีไม่เหลือเลยนะคะ นี่ต้องระดมรถน้ำเนี่ย ครับ
สักประมาณสิบคันได้ทั้งจากอบจแล้วก็อบต.
หลายพื้นที่นะคะทีนี้คุณผู้ชมไอ้วัดตรงเนี้ย
ก็คือวัดสามร่มอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เราไปสอบถามหลวงตาผ่องท่านอายุแปดสิบปีแล้วนะคะ
เป็นพระลูกวัดสามร่มที่เป็นห้องต้นเพลิงนี่
นี่ค่ะหลวงตาผ่อง หลวงตาผ่องเล่าเออ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณก่อนช่วงเพลนะคะ
หลวงตาเปิดแก๊สเพื่ออุ่นกับข้าวปรากฏว่าด้วยความชราค่ะ
ท่านปวดปัสสาวะแต่ไปเข้าห้องน้ำไม่ทันก็เลยปัสสาวะตรงนั้นซะเลย
ซึ่งใกล้ใกล้กับเตาแก๊สปิ๊กนิกแต่ปรากฏว่าไอ้สายน้ำมันไหลไม่หยุดนิ่ง
น้ำปัสสาวะมันไหลไปเรื่อยเรื่อยนี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
นี่คราบฉี่นะ ต้องอธิบายแบบนี้
ทำไมน้องปุ้ยบอกว่าปัสสาวะซะตรงนั้นเลย
ท่านแก่ครับกลั้นไม่ได้คนอายุแบบนี้
จะกั้นปัสสาวะกั้นไม่อยู่ ค่ะทีนี้เนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะคราบฉี่ที่ติดจีวอนท่านเนี่ยนะคะ
คือท่านบอกว่าหลังจากที่ไอ้ฉี่มันไหลมาจะโดนตัวท่านเนี่ย
ท่านก็ลุกหนีลุกหนีลุกหนีแล้วปรากฏว่ากระเทิบกระเทิบเข้าไป
จีวอนค่ะชายจีวอนเนี่ยมันไปติดกับเตาแก๊สเออ
แล้วมันถูกไฟไหม้นะคะถูกไฟไหม้ลามไปทั่วจีวรเลยค่ะ
ถอดจีวอนทิ้งแล้วก็วิ่งหนีตายออกมานะฮะ
ก่อนที่จะเกิดไฟไหม้รุนแรงขึ้นค่ะรู้ไหมคะ
แก๊สระเบิดด้วยพอแก๊สระเบิดคราวนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ลามไปติดกุฏิไม้สองชั้นวอดไปทั้งหมดสามคูหาเก้าห้องด้วยกัน
ทีนี้ไปถามพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งพระวินัยท่านบอกว่า
เพลิงเริ่มลุกไหม้จากกุฏิของหลวงตาผ่องนั่นแหละ

ไฟก็ลุกลามไปทั่วอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
โอ้โหเห็นไหมคะลมมันแรงด้วย
คราวนี้แหละโอ๊ยมันลามไปเร็วมากเลย

หูเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์มาไลฟ์สดแบบนี้
อบตใกล้เคียงเนี่ยเอารถน้ำมาดับเพลิงนะคะแต่ว่าสุดท้ายไม่ทันนะคะ
วอดไปทั้งหมดเนี่ยกุฏิสามหลังเก้าห้องด้วยกัน
หลังจากนี้พิสูจน์หลักฐานก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เรื่องของหลักฐานต่างนะคะ